คนคงเคยได้ยินสำนวนว่าปลาหมอตายเพราะปากอันนี้บ่อยนะคะ
คือบางทีพูดอะไรออกมาจะต้องระมัดระวังคำพูด
เป็นสำนวน ใช่แต่กรณีนี้เนี่ย คนจริงๆเนี่ยเกือบจะตายเพราะปลาหมอนะคะ
ก็มีหนุ่มชาวพม่าคนนึงเขาไปจับปลาทีนี้เขาคาบปลาหมอเอาไว้ในปาก
คือเหมือนกับจะได้เอามือไปทำอย่างอื่นแต่ปรากฏว่าปลามันเลยหลุดลงคอไปนะคะที่
ทีนี้เนี่ยมันมีเงี่ยงไงมันแทงคอจนเลือดไหลนะคะแพทย์เนี่ยต้องช่วยกันคีบเอาปลาตัวนี้ออกมา
ไปดูภาพกันหน่อยค่ะตอนที่กำลังออกมาน่าหวาดเสียวมากเลย
เนี่ยคือไม่ใช่ตัวเล็กนะคะลงไปแบบนี้แล้วเงี่ยงมันอะ
เข้าไปติดในคอคนเราเนี่ยนะคะใครดูคลิปนี้ก็ต้องบอกว่าดูไปลุ้นไปนะคะ
โพสต์โดยพยาบาลวิชาชีพที่โรงพยาบาลกระบี่นี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าเคยเห็นแต่ในทีวีไม่นึกว่าจะเจอกับตัวเอง
ปลาหมอตัวเป็นๆเลยนะคะก็ต้องปรบมือให้ทีมงาน
ห้องผ่าตัดโรงพยาบาลกระบี่ด้วย โดยเฉพาะหมอเล็กและหมอโอม
นี่แหละสุภาษิตไทยปลาหมอตายเพราะปากกว้างก้างขวางคอก็ทำอะไร
หมอดมยาเราไม่ได้นะคะส่วนปลาหมอตัวนี้เนี่ยความยาวนะ
อยู่ที่ประมาณสิบสองเซนติเมตรไปถึงหางลำตัวเนี่ยกว้างสี่เซนติเมตร
พอคีบออกมาจะเห็นว่าหางส่วนหางมันขาดไปนะคะ
เพราะว่าหมอหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาพยายามที่จะแบบเอามันออกมาด้วยตัวเองก่อนมาถึงโรงพยาบาล
คือพยายามจะดึงหางปลาออกแต่ยิ่งดึงตัวมันยิ่งลงไปลึกเข้าไปอีกอะมุดเข้าไปนะคะ
ซึ่งหนุ่มคนนี้เนี่ยหนุ่มโชคร้ายคนนี้คือนายฮูอายุสิบห้าปี
เป็นคนงานพม่ารับจ้างกรีดยางอยู่ที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ค่ะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบเก้า พฤษภาคม และที่เขาคาบปลาไว้ในปาก
เพราะไม่มีไซจะใส่ปลาค่ะคือจับได้แล้วก็เลยคาบไว้
ไปฟังเขาเล่าเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
จะลาได้ก็เจออีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็กัดไหว้ครับ
ข้าวไว้ในปากครับคือว่าข้าวในข้าวก็ครับ
กำลังจะเข้าไปครับ ครับ ทีนี้หลุดเข้าไปเลยเหรอ
หายใจออกไหมตอนนั้น หายใจออกนิดหน่อย แล้วก็ขึ้นมาจากน้ำทีนี้ ออกครับออกนิดน้อยครับ ครับ
เจ็บไหมตอนมันลงไปอยู่ในคอนเจ็บมากไหมใช่ครับมันแทงอยู่

โอ้ก็อย่าทำเลยนะคะครั้งแรกครั้งเดียวพอแล้วล่ะ
หมอที่เขามาผ่าตัดเคสนี้บอกว่าคนไข้ถูกส่งตัว
มาจากโรงพยาบาลเขาพนมอีกทีนึง
สภาพมาถึงนี่คือเลือดไหลออกจากปากตลอดเวลาค่ะ
แล้วปลาหมอก็ยังคาอยู่ที่ปากเลยนะคะ
ฟังเสียงของแพทย์ที่ทำการผ่าตัดหน่อยค่ะ

โชคดีเคสนี้คือไปติดอยู่ตรงปากทางเข้าหลอดอาหารครับ
ถ้าเกิดว่าไปติดอยู่ตรงปากทางเข้าของหลอดลมเนี่ย
คนไข้คง ไม่ได้มาถึงโรงพยาบาลแน่ครับ
ตอนมาใหม่ๆนี่ปลายังเป็นอยู่ไหมครับ เอ่อ
จากประวัติเนี่ยคือตอนนั้นยังเป็นอยู่นะครับยังดิ้นอยู่
แล้วก็คนไข้เนี่ยพยายามดึงหางปลาจากในปากออกเองครับ

แล้วก็หลังจากนั้นก็ปลาก็ตายครับ

ลงไป ในคอหอยนะครับ
จนถึง ปาก ปากทางที่จะเข้าหลอดอาหารนะครับ
ดิฉันฟังคุณหมอเล่าแล้วคือขนลุกไปด้วย
นึกภาพตาม เออในแพทย์ธรณิตฝากเตือนค่ะ
ใครที่ชอบไปจับปลาแล้วฆ่าปลาไว้ในปากแบบนี้อย่าทำนะ
เคสนี้ไม่ใช่เคสแรกด้วยนะคะ
บางรายถึงกับเสียชีวิตเลย
ก็เลยฝากเตือนคนที่กินปลาแล้วกล้างปลาติดคอเนี่ย
อาจจะมีความเชื่อด้วยว่ากินกล้วยหรือกินข้าวก้อนใหญ่ตามไป
บีบมะนาวแล้วมันจะทำให้กล้างปลาหลุดเนี่ย
เขาบอกโอกาสที่จะหลุดมันแทบเป็นไปไม่ได้นะ
แนะนำว่ามาหาหมอเนี่ยดีที่สุดแล้วนะคะ
ส่วนในฮูตอนนี้อาการปลอดภัยแพทย์ก็อนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วค่ะ
เวลาไปจับปลาไม่มีหาพัชนะไปใส่
หาเถอะอย่าไปข้ามไว้คือมันยังไม่ตายอะคุณ
โอ้โหนะคะหายไวหายไวนะคะ